คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยที่กาญจนบุรีนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงค่ำเมื่อวานนี้มีน้องเขยอะค่ะ
ขับรถไปไปที่อู่ซ่อมรถแห่งหนึ่งก็เป็นของญาติเนี่ยนะ
จะไปตามหาอดีตภรรยาเหมือนกับจะไปง้อขอคืนดี
อดีตภรรยาไม่อยู่แต่มีพี่เขาอยู่มีลูกติดเขาอยู่
แล้วก็มีคนงานของอู่ซ่อมรถอยู่แต่ไม่รู้ไปคุยไอ้ท่าไหน
เขยคนนี้เดินย้อนกลับไปในรถแล้วก็ไปหยิบปืนออกมานะคะ
หันหลังกลับมายิงใส่เข้าไปในอู่ซ่อมรถอู่นี้เลยค่ะ
จนทำให้คนงานของอู่เนี่ยเขาบอกว่าเขาก็ตกใจเขาก็ยิงสวนกลับไป
เหตุการณ์นี้เสียชีวิตสองบาดเจ็บอีกสอง
นี่นะคะนี่คือที่จุดเกิดเหตุนะคะ
ตำรวจสพเมืองกาญจนบุรีลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
เพราะว่ามันน่าตกใจมากอุกอาจกันเลยจริง
ยิงจากหน้าอู่ซ่อมรถยิงเข้าไปอย่างนี้ค่ะ

อู่ที่ชื่อว่าอู่ช่างอู๊ดนะคะอู่นี้นะคะ

นายวิรัติสืบดาเป็นช่างทำสีอยู่ที่อู่ค่ะ
หงายเสียชีวิตอยู่หน้าอู่นะคะ
ถูกยิงที่หน้าอกด้านขวาทะลุหลัง
ส่วนอีกศพคือนายอิทธิพงศ์โป่งสันเทียอายุสามสิบหก
ถูกยิงเข้าที่ขมับซ้าย
นั่งเสียชีวิตอยู่ในรถกระบะทะเบียนบใบไม้วแหวนเก้าสองสี่กาญจนบุรี
แล้วก็มีปืนพกสั้นตกอยู่ด้วยกระบอกหนึ่ง
มีคนเจ็บอีกสองค่ะนายธนทรสืบดาอายุ
และนายสอนสิทธิ์โสพลรวิทย์อายุยี่สิบสองเป็นลูกจ้างที่อู่นะคะ
ทั้งคู่ก็ถูกช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนา
ในที่เกิดเหตุเจอปลอกกระสุนสองขนาดตกอยู่
จุดสามแปดมีอยู่สี่ปลอกเก้ามอมอมีอีกสี่ปลอก
อู่มีปืนเก้ามอมอหนึ่งกระบอกตกอยู่ด้วยค่ะ
ตำรวจก็เก็บไว้เพื่อเป็นหลักฐานนะคะ
ตำรวจบอกว่าคนที่อยู่ในเหตุการณ์อยู่ในช่วงเวลาที่เกิดเหตุเนี่ย
มีตามนี้เลยนายอิทธิพงศ์โปร่งสันเทียอายุสามสิบ
ซึ่งที่บอกว่าเป็นน้องเขยอะค่ะครับคนนี้เป็นคนยิงอะนะคะ
ขับรถมาที่อู่แล้วก็มาก่อเหตุยิง
มีนายวิรัตสืบดาอายุห้าสิบสองคนนี้เป็นพี่ภรรยาของนายอิทธิพงศ์
มีนายธนทรสืบดาอายุยี่สิบเป็นลูกติดของอดีตภรรยานายอิทธิพงศ์
แล้วก็มีคนงานในอู่อีกสองคนคือนายสอนสิทธิ์โสพลรวิทย์อายุยี่สิบสองนะคะ

นายพายุสืบปุกอายุสี่สิบคนงานในอู่อีกคน
ไม่ได้อยู่ในจุดเกิดเหตุตอนที่ตำรวจลงพื้นที่ไปอะค่ะ
วันนี้คุณจิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะครับท่านผู้ชมครับ
ตรงนี้นะฮะ เป็นหน้าร้านซ่อมรถยนต์แห่งหนึ่งในอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี
วันนี้อู่ก็เปิดตามปกติ ค่ะ
หน้าอู่มีร่องรอยที่ตำรวจพิสูจน์หลักฐานมาตรวจสอบเมื่อคืนนี้อยู่ยังมีอยู่นะครับ
เราได้ถามคนที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับ
เขาบอกว่า ก่อนจะเกิดเรื่องเนี่ยเขาเห็นนายอิทธิพงศ์เข้ามาจอดรถที่หน้าอู่
แล้วเปิดกระจกฝั่งคนนั่งนะแล้วก็พูดจาทักทาย
ก่อนจะเดินลงมาจากรถ หลังจากนั้นคนในอู่ซ่อมรถก็ออกมาคุยกับนายอิทธิพงศ์
เหตุการณ์ตอนนั้นก็เหมือนกับพูดคุยถามถ่ายกันตามปกติ
ทุกคนในอู่ซ่อมรถยังแซวนายอิทธิพงศ์อยู่เลยบอกโอ้โหตอนนี้เลิกเล่าได้แล้วเหรอ
พอคุยกันเสร็จนายอิทธิพงศ์ก็หันหลังเพื่อจะขึ้นรถกระบะ
ส่วนคนงานในอู่ก็หันหลังเพื่อจะเข้าไปทำงานกันต่อ
นายอิทธิพงศ์เนี่ยอยู่ดีหยิบปืนที่อยู่ในกระเป๋าคาดอกออกมา
แล้วก็นายสรสิทธิ์ จนได้รับบาดเจ็บ อันนี้คำบอกเล่าของคนในอู่นะ
พอยิงเสร็จนายอิทธิพงศ์ก็เดินกลับไปขึ้นรถกระบะ
ก่อนที่นายพายุซึ่งเป็นคนงานในอู่
หยิบปืนมายิงใส่นายอิทธิพงศ์
กระสุนเนี่ยเข้าด้ามจับประตูฝั่งคนนั่งข้างคนขับนะฮะ
แล้วกระสุนมันก็เข้าขมับซ้ายทะลุขมับขวาของนายอิทธิพงศ์ด้วย
ก่อนที่กระสุนเนี่ยจะทะลุกระจกฝั่งคนขับไปเลย
นี่คำบอกเล่าของคนที่เขาบอกว่าเขาเห็นเหตุการณ์นะ

นายวีรศักดิ์ที่ให้ข้อมูลกับเราบอกว่า
เขาคิดว่าน่าจะเกิดจากนายอิทธิพงศ์ ได้ตามง้ออดีตภรรยาที่เลิกกันไปแล้ว
แต่หาไม่เจอนะ
ก็เลยคิดว่านายวิรัติที่เป็นพี่ชายของอดีตภรรยา
และนายธนทรที่เป็นลูกติดของอดีตภรรยา

ไม่ให้นายอิทธิพงศ์เนี่ยมาพบเจอเพื่อขอคืนดี

นายอิทธิพงศ์เคยเข้ามาขู่คนในอู่มาแล้ว
บอกว่าถ้ายังกีดกันไม่ให้เขาเจอกับอดีตภรรยานะ

จนเจ้าของอู่กับพนักงานเนี่ย
ต้องไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่สพเมืองกาญจนบุรี
หลังจากนั้นนายอิทธิพงศ์ไม่ได้เข้ามาที่อู่อีกเลย
จนกระทั่งเมื่อวานนี้นี่แหละ
หมดหน้าทั้งอยู่หน้าอู่ทั้งหมดเลยครับผม ออกมาคุยกันหน้าอู่ว่าเออคุยกันดีๆก็ต่างเหมือนมันต่างคนต่างแยกแยกแยกย้ายกันกลับแล้ว คือการคุยมีมีการขึ้นอารมณ์กันไหม ไม่มีครับไม่มีเลยผมว่าผมยืนยันได้
จะ อะไรฆ่าให้ตายหมดอู่แล้วเพราะว่าที่อู่ก็เคยไปแจ้งความไว้ที่สภ.เมืองเหมือนกัน
เงียบไปจนทุกคนแบบว่าเออมันคงจบไปแล้วเขาคงไปคืนดีกับแฟนเขาแล้วอะไรเงี้ย อืม เงียบไปจนพวกผมไม่มีใครคิดว่าเรื่องมันจบอะใช่ป่ะล่ะ
นี่มาเขาก็มาคุยดียิ้มแย้มแจ่มใสยังคุยกันดี
สำหรับนายพายุที่เป็นคนงานในอู่อะค่ะ
ตำรวจก็จับตัวได้แล้วนะคะนี่นะคะ
แล้วก็นำตัวไปสอบปากคำที่โรงพัก
พันธุ์ตำรวจเอกสมเกียจโฉมฉาย
ผู้กำกับสพเมืองกาญจนบุรีก็สอบปากคำเองเลย
ในพายุยอมรับว่าเป็นคนยิงนะคะ ครับ
แต่นายพายุบอกว่าตอนยิงไม่ได้มีเจตนา
หรือว่าตั้งใจจะยิงให้โดนนายอิทธิพงศ์จนเสียชีวิต
เพียงแค่ยิงป้องกันตัวจริง
จากการสอบปากคำตำรวจก็คุมตัวในพายุ
กลับไปที่ห้องควบคุมตัวผู้ต้องหา
ทีมข่าวก็พยายามจะถามในพายุถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
นายพายุก็ไม่ได้ตอบคำถามอะไรได้แต่สายหัว
คือก็พยายามจะถามแหละว่าตั้งใจยิงหรือเปล่า

แต่นายพายุก็ไม่ได้ตอบอะไรค่ะ
เราได้ไปที่บ้านตะลุงใต้ในพื้นที่หมู่หก
ในอำเภอห้วยกระเจ้าจังหวัดกาญจนบุรีนะครับท่านผู้
นี่เป็นที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพของนายวิรัตินะครับนี่ฮะ
ก็ตั้งอยู่ที่บ้านนะครับทำพิธีที่บ้าน
ได้คุยกับนางสาวสำรานสืบดาอายุสี่สิบสามปี
ซึ่งเป็นอดีตภรรยาของนายอิทธิพงศ์นะฮะเป็นน้องของนายวิรัตินะครับ
บอกว่าที่ผ่านมาคบหากับนายอิทธิพงศ์มานานกว่าเก้าปี
แต่ที่ตัดสินใจขอเลิกก็เนื่องจากเธอทนพฤติกรรมของนายอิทธิพงศ์ไม่ได้
เพราะเวลาที่นายอิทธิพงศ์เมาเนี่ย
มักจะมีพฤติกรรมที่ชอบทำร้ายร่างกายเธอ
หนักสุดถึงขั้นเคยตบหน้าแล้วก็บีบคอเธอด้วย
ครั้งสุดท้ายคือตอนที่นั่งรถไปด้วยกันนายอิทธิพงศ์ขู่ว่าจะเอามีดแทงเธอ
จนเธอต้องไปลงบันทึกประจำวันที่สพเมืองกาญจนบุรี
จากนั้น เธอจึงตัดสินใจขอเลิกกับนายอิทธิพงศ์ แล้วไปทำงานที่กรุงเทพ
ระหว่างที่ทำงานอยู่ที่กรุงเทพเธอบอกว่าเธอยังติดต่อกับนายอิทธิพงศ์อยู่นะครับ
ติดต่อตลอดแต่แค่ไม่บอกว่าเธออยู่ไหนของกรุงเทพเท่านั้น
แล้วเธอก็ทราบว่านายอิทธิพงศ์เนี่ยตามหาเธอตลอดด้วย
เพื่อหวังจะของง้อขอคืนดีนะครับแต่เธอไม่อยากกลับไปอยู่ด้วย
เพราะกลัวจะถูกทำร้ายร่างกายอีกแล้วเมื่อคืนนี้มันก็เกิดเหตุการณ์ขึ้นจนได้
พูดกันไม่รู้เรื่องคุยไม่รู้เรื่อง แล้วชอบขู่ฆ่าญาติพี่น้อง เขาจะเป็นอย่างนี้ประจำ
เวลาที่เขาเมาทำร้ายร่างกาย มีตบมี
บีบคอวันนั้นเขาจะแทงพี่ในรถ อืม จะแทงที่ในรถ
ใช่ พี่ก็เลยคิดว่าพี่คงอยู่กับเขามาได้แล้วเวลาเขาเมาเขาคิดทำร้ายร่างกายพี่ เพราะว่า
เขามีมีดอยู่ในรถตลอด แล้วเขาคิดที่จะคู่
นายอิทธิพงศ์เขาเลยไปที่อู่พี่ชายของอดีตภรรยานะ

นายจรรย์หวังกลุ่มอายุสี่สิบแปดเป็นญาติของนายวิรัตนะครับ
ยืนยันว่าญาติญาติไม่เคยกีดกันการขอคืนดีของนายอิทธิพงศ์
กับอดีตภรรยาที่เป็นน้องสาวของเขานะฮะ
แม้ที่ผ่านมาทางครอบครัวจะรู้ดีว่านายอิทธิพงศ์เนี่ย
ชอบทำร้ายร่างกายอดีตภรรยา
แต่ยอมรับว่าทางครอบครัวก็ไม่พอใจนั่นแหละ
แต่ก็ให้โอกาสในการกลับตัวมาตลอด
แต่นายอิทธิพงศ์เนี่ยเวลาเมาแล้วเมาเหล้าเนี่ยชอบขู่คนในบ้าน
ถึงขั้นเคยขู่ว่าจะฆ่าล้างโคตร
เมื่อวานนี้ก่อนเกิดเหตุนายอิทธิพงศ์ก็เข้ามาที่บ้านนี้นะฮะ
เข้ามาลักษณะมาทักทายแล้วก็ไปที่อู่
สุดท้ายก็ไปก่อเหตุยิงคนที่อู่นะฮะ
หากนายอิทธิพงศ์ไม่ถูกยิงในที่เกิดเหตุเนี่ย
ก็เป็นไปได้ว่านายอิทธิพงศ์อาจจะขับรถกลับมาที่บ้านก็ได้
เพราะว่าญาติญาติภรรยาเนี่ยเขาอยู่ที่บ้านด้วย

เข้ามาในในพื้นที่ของบ้านบ้านเมียเขาเนี่ย

แต่ก็ยังแปลกว่าเป็นมันทำไม
ถึงตัดสินใจทำแบบนี้ คือตัวเขาเองกับตัวของพี่วิรัตก็ไม่เคยมี
ไม่เคยเข้าสนิทกันด้วยสนิทกันมาก
กินเหล้ากันคิ้วคู่กันเนี่ยเขาสนิทกันมาก
เขาก็มาถามถึงแฟนเขา
ถ้าหมอเขาบอกว่าแฟนเขาอยู่สบายดีอะไรก็

ก็กลับไปก็ไปก่อเหตุที่นู้นเลย
เหตุการณ์นี้เสียชีวิตสองนะฮะมีเจ็บสองนะครับ
อาการคนเจ็บตอนนี้ยังอยู่โรงพยาบาลนะครับ
เพราะว่ามีอาการเลือดออกในปอด
ศพของผู้เสียชีวิตทั้งสองเนี่ย
เช้ามืดพรุ่งนี้จะนำไปผ่าชนะสูตรที่โรงพยาบาลตำรวจนะครับ
พอชนะสูตรเสร็จถึงจะส่งให้ญาติรับไปประกอบพิธีทางศาสนานะครับ
ส่วนทางคดีพันตำรวจเอกสมเกียจโฉมฉายภูมิกับการสพเมืองกาญจนบุรีบอกว่า
จากการสอบสวน ทั้งพยานแวดล้อม แล้วก็ผู้ต้องหาคนที่ก่อเหตุนะครับ
ทุกคนให้การสอดคล้องกันว่านายอิทธิพงศ์เนี่ยขับรถกระบะมาแล้วมายิงคนในอู่
จนบาดเจ็บกับเสียชีวิตก่อนจนกระทั่งมีคนหนึ่งเขาต้องยิงใส่นายอิทธิพงศ์
นายอิทธิพงศ์ก็เสียชีวิตไปเบื้องต้นแจ้งข้อหากับนายพายุ
คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็เรื่องของอาวุธปืน
ส่วนอีกสองคนที่เจ็บ แล้วก็อีกคนนึงที่เสียชีวิตเนี่ย
อันนี้คือนายอิทธิพงศ์ก็เป็นคนยิงซึ่งเขาก็ถูกยิงเสียชีวิตไปแล้ว